มาวินนะครับน้องผู้ชายที่อยู่ด้านหลังคุณมิ้นท์นะฮะ

เมื่อตอนช่วงบ่ายสามโมงเสร็จยี่สิบสี่ตุลาคม
และจมอยู่บริเวณน้ำภายในเขื่อนศรีนครินทร์
วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ภารกิจการกู้ร่าง
หลังจากเมื่อวานนี้เจอร่างของน้องความลึก เจ็ดสิบ เมตร
เมื่อตอนหนึ่งทุ่มสามนาทีสามารถกู้ร่างได้สำเร็จ
ย้อนกลับไปดูวินาทีดังกล่าวฮะ

เมตรครับสิบเจ็ดเมตร สิบสาม เออเดี๋ยวไปกดเลย
ค้างครับ โอเค
ตอนนี้เราชาร์จเป้าหมาย
โอ้

เวลานี้ สิบเก้าศูนย์สาม
นี่คือวินาทีที่เจ้าหน้าที่รู้สึกว่าภารกิจสำเร็จแล้วครับ
เพราะว่า ยี่สิบเจ็ด วันที่เฝ้ารอคนที่นับวันนับคืนรอคือคุณแม่น้องมาวินฮะ
ลูกชายตกลงไปแล้วจมอยู่บริเวณใต้เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนกระทั่งเมื่อวานนี้
ชั่วโมงแห่งความหวังภารกิจครั้งสุดท้ายเจอคือเจอไม่เจอต้องจบแล้ว
สุดท้ายเจอครับแต่ยังนำร่างขึ้นมาเมื่อวานไม่ได้ภารกิจก็เลยต้องลากยาวมาวันนี้
ตอนหนึ่งทุ่มเนี่ยเจ้าหน้าที่ประสานขอความร่วมมือเรือทุกลำที่บริเวณจุดค้นหาร่างน้องมาวิน
ขอให้ดับเครื่องและปิดไฟเพื่อไม่ให้กระทบกับภารกิจที่นำโดรนเนี่ยลงไปบริเวณจุดที่เจอร่างของคนอยู่บริเวณความลึก เจ็ดสิบ เมตร
ลึกมากนะฮะตึกประมาณยี่สิบกว่าชั้นน่ะแล้วหนึ่งทุ่มสามนาทีสัญญาณส่งวอขึ้นมาบอกว่า
กู้ร่างคือนำร่างน้องมาวินจากใต้น้ำจุดที่ลึกมากและยากมากขึ้นมาได้สำเร็จที่ผิวน้ำ
หลังจากนั้นก็ต้องนำร่างขึ้นมาแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนาตามขั้นตอน
แล้วคุณมิ้นคุณผู้ชมครับ ร่างของน้องสภาพคือสมบูรณ์ยังไม่เน่าเปื่อย ค่ะ
เล่าให้ฟังอีกครั้งว่าเหตุผลเพราะน้องอยู่ในระดับที่ลึกมากออกซิเจนน้อย
เมื่อวานแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกว่าถ้าออกซิเจนมากร่างกายจะเน่าเปื่อยได้เร็ว
แต่จุดที่น้องอยู่ตรงนั้นอุณหภูมิน้ำมันน้อยด้วยประมาณยี่สิบกว่าองศา
แล้วลึกมากออกซิเจนต่ำร่างกายก็เลยค่อนข้างจะสมบูรณ์
ยังไม่เน่ายังไม่เปื่อยก็เลยยืนยันได้ว่านี่คือน้องมาวิน
อ้าวนั่นคือคำตอบว่าทำไมถึงมั่นใจว่าใช่น้องแน่ๆ
เจ้าหน้าที่ครับนำร่างน้องมาวินขึ้นมาที่บริเวณบนฝั่ง
แล้วก็นำไปพักไว้ที่บนสาราตอนนี้เขากั้นแสลนแล้วนะครับ
เพื่อให้ครอบครัวประกอบพิธีทางศาสนาตามขั้นตอนนะฮะ
เดี๋ยวลองดูภาพนะถ้าหากว่ามีภาพล่าสุดเมื่อตอนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
แต่เนี่ยเป็นภาพ อะเนี่ยอันนี้คือภาพล่าสุดที่มีการกั้นสแลนเขียวตรงจุดนั้น
ตรงสาราเห็นไหมฮะนั่นน่ะร่างของน้องอยู่ในนั้นเอาล่ะ
เราคงไม่ก้าวเข้าไปตรงถึงจุดนั้นแล้วรู้ว่าน้องขึ้นมาได้
แล้วคุณแม่ก็รู้สึกเบาใจจะได้ร่างลูกชายกลับบ้านก็โอเค
ทีนี้ย้อนกลับไปภาพเมื่อกี้นี้กันหน่อยครับ
ที่เจ้าหน้าที่เขามีการมาถือดอกม้งดอกไม้ถือทูบเนี่ย
กิจจะเริ่มต้นและจะสำเร็จเมื่อตอนหัวค่ำ
มีการไปไหว้หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นี่นะฮะ
หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์จะเป็นพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณสันเขื่อนศรีนครินทร์
เดี๋ยวลองดูภาพหลวงพ่อหน่อยถ้าเกิดว่ามีนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขามาไหว้กันตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นหลวงพ่อองค์เป็นพระสีทองทองนี่นะฮะ
แล้วก็นอกจากนี้เขาก็มีการทำพิธีขอขมา
เพื่อให้ภารกิจการนำร่างของน้องเนี่ยนำขึ้นมาได้สำเร็จ
ก็นิมนต์พระกันมาด้วยนะครับ เดี๋ยวทีมงานไล่ภาพตามที่ผมบอกนะ นี่นะฮะ
คือหลังจากที่มีการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการขอพรอะไรเรียบร้อย
หนึ่งในเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับซึ่งเป็นคนที่ดึงร่างน้องมาวินขึ้นมาจากน้ำเนี่ย
บอกว่าใช้โดรนตรวจดูใต้น้ำแล้ว แล้วก็มีการบังคับให้อุปกรณ์เนี่ยไป
เกี่ยวกับเสื้อผ้าของน้องเพื่อดึงร่างขึ้นมาก็คือพี่ผู้ชายคนนี้นี่นะฮะ
พี่เขาบอกว่าการกู้ร่างค่อนข้างยากเพราะกระแสน้ำมันเปลี่ยนตลอดเวลา
แล้วร่างของน้องอยู่ลึกนี่นะฮะประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเมตรฟังเสียงครับ
แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเบ็ดแบบนี้ครับแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมันขึ้นมา เกี่ยวน้องขึ้นมา แล้วก็ยกดึงร่างน้องขึ้นมาเลยน้องโดน ใช่ครับ อืม ใช้เกี่ยวกับเสื้อผ้าของ
ตอนที่ดึงเป็นยังไงบ้างคะ ก็คือปกติทั่วไปเหมือนเรายกของหนักครับ
คือตอนที่ไปเจอเจอเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนน้องกำลังนอนหลับอยู่ตรงนั้นนะฮะ
แล้วก็สภาพร่างกายนี่ก็สมบูรณ์ด้วย
เพื่อนสาวคนสนิทของน้องมาวินวันนี้ก็เดินถือภาพถ่ายของน้องมาวิน
ลงเรือไปยังจุดที่เจอศพนี่ฮะตอนนั้นที่เอารูปใส่กรอบมา
ก็มาพร้อมกับความหวังนั่นแหละแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ภารกิจวันนี้สำเร็จ
สุดท้ายก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีจริงๆ
ถ้าย้อนกลับไปดูภารกิจนี้นะครับคุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปเกาะติดตั้งแต่ช่วงเช้าแปดโมงครึ่ง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า สองร้อย นาย บวกกับทีมนักประดาน้ำของกองทัพเรือ
เพราะว่ารองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
สั่งการให้ทีมจากกองทัพเรือมาช่วยภารกิจนี้ด้วยนะฮะ
แล้ววันนี้ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็เดินทางมา
ในอำเภอศรีสวัสดิ์ก็มาด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงาน
คือวันนี้มากันเยอะไปหมดเลยครับเพื่อให้ภารกิจในวันนี้

ซึ่งทางด้านของคุณไก๊ครับทีมงานของโดรนสำรวจใต้น้ำเนี่ย
บอกว่าโดรนตัวแรกเป็นโดรนสีเทาลงไปสำรวจว่าร่างอยู่จุดเดิมไหม
โรนตัวที่สองสีส้มจะไปติดตั้งอุปกรณ์เกี่ยวร่างน้องมาวินครับ
ลักษณะคล้ายกับไปเกี่ยวเบ็ดตกปลาแล้วก็จะเกี่ยวเสื้อและพยายามจะดึงขึ้นมา
เริ่มภารกิจการส่งโดรนไปรอบแรกก็มีอุปสรรคคือแบตหมดฮะ
เลยไปต่อยังไม่ได้อะพอรอบเย็นลงพื้นที่ไปใหม่ปรับแผนใหม่
อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมก็ดำเนินตามตามขั้นตอนและสุดท้ายก็สำเร็จจริงๆ
วันนี้ต้องขอบคุณทางเขื่อนด้วยนะครับเพราะว่ามีการพักชั่วคราว
ทำให้กระแสน้ำใต้น้ำเนี่ยมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแรงมาก
ผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่ยุทธฤทธิ์ฮะบอกว่าอุปสรรคอีกอย่างคือ
จุดที่ไปเจอร่างน้องคือลึกมาก เจ็ดสิบ เมตรเท่ากับตึก ยี่สิบสาม ชั้น
ปกตินักดำน้ำจะดำได้ลึกสุดที่ สามสิบ เมตร ก็ต้องใช้นักดำน้ำหลายคน
ลำเลียงร่างน้องมาวินขึ้นมานี่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีการวาดแผนผัง
วาดแผนผังเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าลึกความลึกเท่านี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ชื่ออะไร
แล้วใครรับช่วงต่อคุณมิ้นคุณผู้ชมนึกย้อนกลับไปตามผม
ตอนที่ภารกิจถ้ำหลวง ดูภาพนี้หยุดภาพนี้ฮะ ค่ะ
จะเห็นตัวเลขกำกับเอาไว้แล้วเขาจะบอกว่าแต่ละความลึกนั้นอา
ใครจะทำหน้าที่อะไร ตอนที่มีภารกิจถ้ำหลวง ค่ะ
เขาก็จะมีการส่งต่อเวลาไปเอาเด็กจากในถ้ำถูกไหมฮะ
ว่าช่วงนี้ใครรับต่อแล้วส่งต่อยังไงใคร
คล้ายกันภารกิจนี้จะคล้ายๆกัน

หลังจากนั้นก็มีการส่งต่อกันมาเรื่อย
จนกระทั่งสำเร็จลองฟังครับ เราจะไม่ดำระดับความลึกถึงขนาดนี้เต็มที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรสามสิบห้าเมตรนะครับแต่อันนี้มันเกิน limit แต่ว่าภารกิจในครั้งนี้นะครับถ้าเกิดเรารอ tech dive เนี่ยนะครับซึ่งจะมา
ได้ปรึกษากันแล้วนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีศักยภาพความพร้อมนะครับเกี่ยวกับร่างกายอะไรเงี้ยเราก็ยังสามารถทำงานตรงนี้ได้แล้วก็หาวิธีแนวทางในการเซฟ ดังนั้นระยะเวลาที่น้องมาวินจมน้ำสูญหายไป
ตั้งแต่ช่วงบ่ายบ่ายสามโมงกว่า ยี่สิบสี่ ตุลาคม
จนกระทั่งถึงวันนี้ทุ่มสามนาที ยี่สิบเจ็ด วันฮะ
และนี่คือวินาทีตอนที่นำร่างของน้องขึ้นมาที่ผิวน้ำได้
สำเร็จเรียบร้อยหลังจากที่มีการส่งสัญญาณบอกกันนะครับ
พอนำร่างขึ้นมาแล้วคุณหมอก็จะต้องชนะสูตร
จากนั้นแม่ของน้องมาวินพร้อมกับครอบครัว
ก็จะนำร่างของน้องคือขึ้นรถตู้หน่วยกู้ภัย
มีการนำรูปภาพน้องมาวินเดินตามร่างไปด้วย

ยังไม่พร้อมยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์กับสื่อใดทั้งสิ้น

ซึ่งจริงเมื่อตอนช่วงเช้าคุณแม่เขาก็มีการโพสต์เอาไว้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ว่าภารกิจในครั้งนี้ก็ขอให้สำเร็จ
แล้วก็บอกด้วยว่ามาวินกลับบ้านกันนะลูก
แล้ววันนี้คุณแม่ได้ร่างของลูกชายกลับบ้านแล้ว
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะครับ